น้ำใจคนบันเทิงไม่มีหมดจริงค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะอย่างคนแรกเลยนะคะ
ดีเจบุโกะค่ะลงทุนนะคะทำอาหาร หนึ่งพัน กล่องคุณผู้ชม
น่ากินจังเลยใช่นะคะลงมือทำด้วยตัวเองเลยค่ะ
แล้วก็ลงพื้นที่นะคะไปแจกตามจุดแคมป์คนงานก่อสร้าง
ต้องบอกว่าตอนนี้ก็เป็นวิกฤตเหมือนกันนะคะแคมป์คนงานนี่ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะก็ไปแถวย่านพระรามสามค่ะ
ซึ่งพี่บุ๊กโกะก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
ต้องการช่วยเหลือพี่น้องที่อยู่ในแคมป์ก่อสร้าง
เพราะทราบมาว่าแต่ละแคมป์เนี่ยมีคนเยอะมากจริงนะคะ
ซึ่งตั้งใจจะทำต่อเนื่อง สามสิบ วันเลย
ตามกำลังของตัวเองและก็ผู้สนับสนุนไปฟังเสียงค่ะ
เราคิดถึงแคมป์คนงานก็เพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
ด้วยส่วนตัวเองรู้สึกว่าเขาออกไปไหนไม่ได้

ที่พอที่จะช่วยเหลือเขาได้ก็คือเอาไปให้เขาได้เลย

ก็คือไปช่วยเหลือกันได้เลยตอนนี้มันเดือดร้อนกันหมด
แต่อะไรที่บุโกะทำได้เชฟกิ๊กทำได้
แล้วก็เพื่อนดารารวมถึงผู้สนับสนุนทุกคนพอทำได้
ก็อยากจะช่วยตามกำลังที่เราไหว